มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่มคุณมดดำ
วันนี้เป็นเรื่องราวของอาถรรพ์หมายเลขเก้านะฮะ
คือมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขามาออกรายการปรากฏว่าครอบครัวเขาเสียชีวิตกัน
เรียกว่าทั้งพี่สาวน้องสาวนะฮะพี่ชายทุกคนเนี่ยมีเกี่ยวกับเลขเก้า
สำหรับเด็กคนนี้ถ้าอะไรเกี่ยวกับเลขเก้าปุ๊บ
ชีวิตมีคำว่าวิบัติเกิดในครอบครัวหมดเลย คือเราคงจะสรุปเลขเก้า

มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะ
มดดำ เพราะตามหลักความเป็นจริงเนี่ย

คือเทวดาพระเกต
ซึ่งเกิดจากพญานาคสีทองเนี่ย

แล้วเวลาโบราณเขาจะตั้งโต๊ะบวงสวง

จะเป็นประชาชนทั่วไปที่มีศรัทธา
ก็ต้องตั้งบัตรพลีบูชาพระเกต

ดังนั้นเรื่องนี้มงคลเพราะฉะนั้น ครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่เกิดเหตุเพศภัยเนี่ย
อาจจะเป็นเฉพาะดวงส่วนตัวของคนในครอบครัวนี้ก็อาจจะเป็นได้

เพราะหลักใหญ่ถ้าเกิดเราว่าจะมาสรุปผ่านหมูไนท์ว่า
เลขเก้าเป็นเลขอัปมงคลใครได้แล้วก็จะมีอันเหตุให้เกิดเหตุเพศภัย
ถ้าเป็นเลขบ้านเลขรถตายเลย
เอาอย่างนี้ ทุกครั้งเช่น พี่สาวเขา อายุเก้าขวบเสียชีวิต
พี่ชายเขาอายุเก้าขวบเรือระเบิดพร้อมพ่อ
แม้กระทั่งตัวเขาเองเมื่ออายุเก้าขวบตัวเขาเองนะฮะ ตาม
ตามที่คนบอกว่าเก้าขวบเขาจะต้องตายแต่แม่เขากลับต้องตาย
ทำไมมันเป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรอาจารย์

เนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดในแผ่นดินนี้มันมีหลักกรรม

แล้วมันเป็นไปตามหลักที่เรียกว่าจูรกรรมวิพังคสูตร
หมายความว่าพุทธองค์ได้ตรัสว่า
ถ้าผู้ใดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทุกชาติพบไป
จะเป็นคนป่วยเจ็บอายุไม่ยืน
ดังนั้นเหตุแห่งการป่วยเจ็บและอายุไม่ยืนของเขาเหล่านั้น
ต้องเป็นไปตามเหตุของกรรมของเขา

อยู่บ้านเลขที่เก้าและเป็น
เลขที่เก้าและเก้าในเลขที่บ้านหรืออะไรก็ตามทีที่เป็นวันที่
อาจจะปีที่เก้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหตุบรรจบของกรรม

เขาใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองตั้งแต่เก้าขวบ
จนถึงตอนนี้จบปริญญาตรีแล้ว
เขาบอกว่าแม่เขายังดูแลเขาจนถึงอายุ๒๐

มีทักเขาเจ็ดกับสองบวกกันเป็น
เขาเลยกลัวไอ้เนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เขาจะต้องมีเรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีก

คนเนี่ยถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดี
มันก็ต้องสร้างกรรมดีคือความดี
เพราะฉะนั้นกรรมดีส่งผลต่อกรรมดี
แต่ตัวเขาที่ถามอาจารย์ว่า
จากบัตรนั้นเก้าขวบจนถึงยี่สิบเจ็ด

ถึงยี่สิบเจ็ดสร้างกรรมดีมามากแค่ไหน
กระตันยูต่อบีดามารดา

ทำบุญตามบุญยกิริยา

ไปไหนก็มีความคิดบวกคิดคำดี

เราต้องสอนคนที่ดูมูไนท์คิดแบบนี้

เออเดี๋ยวมันจะร้ายเดี๋ยวมันจะน่ากลัวอย่ากลัว

พี่สาวเขานะฮะโดนรถชนเสียชีวิตตอนอายุเก้าขวบ

นะฮะปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยอายุเก้าขวบ

ระเบิดตัวพี่ชายเสียชีวิตตอนเก้าขวบ

สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเลขเก้า ยี่สิบเจ็ด

ตัวเขาเองอายุเก้าขวบ
จริงลักษณะเหมือนเขาต้องไปกับแม่เขาแล้ว

ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นไปได้ไหม

มีคนไปเขียนเจ้าหน้าที่ไปเขียน
เขาชื่อเบนแต่ไปเขียนว่าเป็น

เป็นแสดงว่ายังอยู่เป็นเป็นอยู่
คืออย่างนี้พูดไปเหมือนกับแบบ
เหมือนเหมือนมอมเมาเลยนะเหมือนงมงายมาก

หนุ่มกับอาจารย์เคยนั่งเครื่องบินพร้อมกันไหม?

พื้นดวงชะตาเดิมของตัวอาจารย์เนี่ย
เป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์
เกิดระเบิดเครื่องบินตก

เป็นเพราะชะตาเดิมของอาจารย์ในหลายชาติพบ

แล้วคุณคิดผมกับคุณแองจี้จะทำยังไง
เป็นเพราะว่ากรรมเดิมในหลายชาติพบเนี่ย

ชาตินี้จึงต้องแก้
ไม่ใช่แก้โดยการไปเปลี่ยนชื่อ

แต่เปลี่ยนพฤติกรรมสันดาลตน
ว่าฝึกไฟในการที่จะสร้างบุญ
กุศลเมตตาต่อสัตว์

นี่คือกรรมเปลี่ยนชีวิตที่ชัดเจน

ถ้าเปลี่ยนชื่อสันดารยังเป็นเหมือนเดิม

เธอน่ะตั้งแต่เปลี่ยนมาในชีวิต

ดีกว่าคนมีสามผัวสามเมียห้าผัวห้าเมียนะ

เอาดวงพ่อดวงแม่ดวงพี่ดวงน้องก็จะรู้เลย

ที่เกี่ยวกับพื้นชะตากำเนิด
ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไป

เลขเก้าเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หากคนผู้ใดที่สัมพันธ์กับเลขเก้า
แล้วเป็นคนประพฤติดีถึงที่สุด

ทำในสิ่งที่ชั่วหยาบหรือชั่วซาม

เอ่อถ้าเกิดว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะฮะ

บางคนเลขเจ็ดเลขสามเลขสองอะไรอย่างนี้

เอาสีนี้มาไว้จะได้เพิ่มเป็นเลขเป็นอย่างนี้

เราเป็นชาวพุทธเราเชื่อหลักกรรม

อาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่แค่หลักของศาสนาพุทธเท่านั้นนะ
คริสต์อิสรามพามฮินดูซิกต่างก็มีความเชื่อนี้เหมือนกันว่า

ที่หนุ่มบอกว่าหากเขา

ถ้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับเลขพวกนี้
คืออันข้อที่หนึ่งก่อน

อย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบผมไม่ชอบเลขสาม
ไม่ชอบเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอะผมทำไง แล้วบังเอิญ บ้านทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มันเป็นสามเจ็ดถูกต้องไหม เอ้าหนุ่มก็มีหนุ่มมีเงินน่ะ ก็นั่นไงทำไงฮะ หนุ่มก็ไปเปลี่ยน

ถ้าหากรายการเราเป็นต้นเหตุแห่งความเชื่อว่า

โดยที่ตัวเองอาจจะลำบากอยู่

จะต้องไปหาหมอดูเพื่อให้ดูว่า
อะไรมันถูกไม่ถูกดีไม่ดี
หากคนที่พอจะมีฐานะกำลังทรัพย์

มันเหมือนอาพรคือเสื้อผ้า

มันคือแกนแกนหลักของการเป็นมงคลกับชีวิต

เรากระตันยูต่อบีดามันดาหรือไม่

สร้างบุญกุศลหรือไม่อันนี้หลักสำคัญ

เพื่อนเขาเคยไปดูดวงกันตอนสาว
หมอดูเตือนมาว่าเธออะ
ดวงเธอดวงกินผัวกินลูก

เช่นบุคคลผู้ที่มีลาหูเล็งชะตากำเนิด

เสาเพ่งเล็งลักษณ์แล้วอสุราภูมิเมนอัศดาวไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดกราหู

มันจะเป็นดวงที่กินสามีเลิกลาหย่าล้างพัดพรากตายจากอะไรอย่างนี้มี
มีจริงใน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงบางทีแบบผู้ชายคนไหนเขา
ไม่รู้แล้วเขาไปขอโทษนะฮะมีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วเขาไปเลย
อย่างเงี้ยทำไง เนี่ย มี ก็ต้องก็ต้องดูดวงไงมันต้องคำนวณดวง
แล้วได้เป็นดาวร้ายเล็งชะตา คือเดี๋ยวขอโทษนะอาจารย์นี้เอา
จริงจังนะสมมุติว่าผู้ชายคนนี้อยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
ใช่ไหมฮะเขาจะรู้ได้ไงผู้หญิงคนนี้ดวงเขาเนี่ยอาจจะกินสามี
เขาจำเป็นไม่ต้องเอาดวงผู้หญิงคนนี้ไปดูก่อนที่เขาจะแต่ง
แล้วถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ปรากฏมีดวงกินสามีแต่เขารักกันเนี่ยจะทำยังไง
หลักจีนเขาดูอยู่แล้ว คนจีนเคร่งครัดเรื่องนี้มานานนมว่า
ถ้าเป็นปีชงกันเนี่ยนะเขาไม่ให้แต่งหรอก
แม้กระทั่งบางคนที่เป็นปีชงและจะเป็นญาติเข้ามาใกล้ชิด
เขายังห้ามมาวันนั้นเลย วันแต่งอะ แล้วถ้า เกิดเป็นดวงไทยเนี่ย โอ้โห ลำบากแล้ว
เขาดูเลยนะว่าดวงชะตาเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันง่ายเขาว่าไง
อันนี้อาจารย์พูดจริงเขาดูดวง ว่าดวงชะตาอันนี้เป็นอันนี้
ดวงชะตาแบบนี้เป็นงี้ต่อให้รักกันจริงโอ้โหดวงชะตาถึงถ้าเกิดแต่งกัน
จะมีเหตุเพศภัยเขาไม่ให้แต่ง ระยะเวลาระยะเวลาสมมุติว่าเราไม่ได้ดู
ไม่มีใครรู้แล้วปรากฏว่าไปไปรักกันไปแต่งงานกันอยู่กินด้วยกัน
ระยะเวลาที่จะใช้เวลาคลองเรืองอีกนานแค่ไหนที่จะต้องสูญเสียจากกันไป
มันไม่รู้หรอกบางทีก็ปีแรกเลยบางปีก็ปีที่สอง
ดวงกินผัวกินเมียเนี่ยไม่ต้องจะดูดวงก็ได้มันมีจุดให้ดู คือ
ถ้ามันมีไฝหรือปานดำนะตรงกระจุดอะ
ตรงกะจิอะนะเอออันเนี้ยมันมีมันมีเกณฑ์เข้า เขา อ๋อเห รอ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

อาจารย์สรุปเทปนี้ไม่มีวิธีสะดอกเคราะห์ให้เขาเหรอ?
อันดับแรกต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าดวงใครกินผัว

หลักดูยังไงเอานิดนิดอะหลักดู
บุคคลผู้เป็นหมอดูจะดูได้เลยว่า

ดวงชะตานี้เนี่ยมีดาวคู่ครอง

เป็นอริมรณวินาศ

เสาหรือราหูเล็งชะตากำเนิด
ของดวงชะตาดวงนั้น

วันเดือนปีเวลาเกิดมาคำนวณ
มันจะได้รูปดวงมาแล้วดาวคู่ไปเป็นวินาศ

มุตยูราหูเสาเล็งชะตา

ทางแก้ก็คือว่าถ้ามันดวงชะตาเหมือนกันน่ะ

ดวงกินผัวกินเมียดวงชะตาวิบัติเรื่องคู่

สองถ้าเกิดจะต้องแต่งกันก็ต้องตรวจดวงชะตาดูกันหน่อยไหม

หรืออีกอย่างหนึ่งสังเกตดูได้เลยว่า ผู้หญิงที่เขาไปดวงกินผัวหรือผู้ชายที่ดวงกินเมียเนี่ย ครอบครัวญาติพี่น้องเขาเนี่ยมัก
จาก หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้ว

ดวงคนกินผัวกินเมียโดยส่วนใหญ่เกิดมาเนี่ย
อาจตายแม่อาจตาย
หรือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ชีวิตระหกระเหเล่ร่อนนิดนึง

ถ้าสมมุติคนเรามาเลือกดวงเกิดไม่ได้ไม่มีวิธีแก้เคล็ดเหรอ?
ก็บอกไงก็หาคู่ที่เป็นเหมือนกัน
หรือหาคู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการคำว่ากินผัวผัวต้องตายใช่ไหม
คืออาจจะแบบเลิกลากันหรือแบบไม่ดีหรืออะไรอย่างนั้นไหมหรือต้องตายเลย บางคน
บางคนผัวสามีตายบางคนเลิกลาอยู่ด้วยกันทุบตีกันมีปัญหา
พอไปได้สามีฝรั่งก็ดีขึ้นเลย

เอาละครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับของความเชื่อในเรื่องราวของดวงนะครับ

ถึงดวงจะไม่ดีแต่ว่าความดีนะครับ
ก็ถ้าเราเกิดเราทำเนี่ยนะฮะก็จะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นถูกไหมครับ
การแก้ชื่อไม่ได้หมายถึงการแก้กรรมได้
การแก้ตัวเลขไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำให้มีบารมีเกิดก็ไม่ใช่

เรารอเรื่องราวของพวกคุณอยู่เหมือนกัน
ที่ไหนมีที่มูเด็ดที่มูดีอย่าลืมบอกต่อพวกเราด้วยนะฮะ
เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลย

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น

สวัสดีฮะ ครับ